มาดูที่เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นคดีที่สังคมจับตามองเหมือนกันนะครับ
การเสียชีวิตของสาวอบตบึงชำอ้อ
ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตภายในรถ
มีหลักฐานต่างเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เห็นรถกระบะเห็นผู้ชายสองคนลงมาคุยกันในรถ
เมื่อวานนี้ตอนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมานะฮะ
ที่ ด่านเก็บเงินด่านจ่ายเงินธัญบุรีอีกแล้วนะครับ
พบว่าเป็นนี่แหละฮะอดีตนายกอบจพานทองชนบุรีจริงนะครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าตำรวจออกหมายจับอดีตนายกคนนี้แล้วนะครับ
ไปดูบรรยากาศที่งานศพกันก่อนนะฮะที่วัดโกมลกิติจังหวัดสระบุรี
ซึ่งญาติก็ได้นำศพของนางสาววิรยาภางามวิไลเจ้าหน้าที่อบตบึงชำอ้อ
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในจังหวัดปฐุมธานีมาประกอบพิธีทางศาสนา
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและก็ญาตินะครับ
โดยนายปรีชาบรอดพระดีน้าชายเปิดเผยออกมาแบบนี้
บอกว่าหลานสาวมีนิสัยร่าเริงแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของญาติทุกคน
เมื่อวันศุกร์ก่อนที่จะเสียชีวิตมีเหตุการณ์คล้ายกับว่าเป็นลางสังหรณ์นะ
คือหลานสาวได้กลับมาบ้านทำกับข้าวกินกันกับพ่อแม่
แล้วก็ยังซื้อกับแก้มมาให้ญาติญาติก็สังสรรค์กัน
ทั้งที่ปกติหลานไม่ชอบกินเหล้าและมักจะคอยเตือนเรื่องของสุขภาพด้วย
บอกว่าไม่ดีต่อสุขภาพทางน้าก็บอกแปลกใจจัง
หรือว่าเป็นลางอะไรหรือเปล่านะครับ
ส่วนในด้านของคดีนะครับตำรวจภูทรคลองห้าได้เชิญนางบานเย็นงามวิไล
แม่ของผู้เสียชีวิตมาสอบสวนอีกครั้ง
โดยหลังสอบปากคำนางบานเย็นปฏิเสธ

เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดีครับ
ตอนนี้ยังไม่ให้ไม่ไม่ขอตอบนะคะ ก็จะกลัวจะเสีย ลูกอยู่

แม่ยังมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่
มาเดินทางมาถูกทางแล้วครับ

มั่นใจนะฮะ
คุณแม่ก็มั่นใจว่าตำรวจเดินทางมาถูกทางนะครับ
ส่วนเหล่านี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็ไล่เรียงนะฮะเหตุการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง
ก็ไปไล่เลี่ยงเหตุการณ์จากองค์การบริหารส่วนตำบลบึงชำอ้อ

บันทึกภาพของผู้เสียชีวิตขณะลงมาขึ้นรถ
เพื่อจะกลับบ้านเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีของวันที่ สิบสี่ มีนาคม
ว่าผู้เสียชีวิตกับคนร้ายเนี่ย
น่าจะโทรศัพท์นัดหมายมาเจอกันในที่เกิดเหตุ
ตรงนี้นะฮะตามที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
เป็นภาพผู้ชายสองคนลงมาจากรถกระบะที่จอดห่างจาก
รถเก๋งของผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ เมตร
แล้วก็เดินลงมาเหมือนจะบรื้อค้นสิ่งของอะไรหลังรถ
แล้วก็เข้าไปนั่งประกบทั้งทางด้านของฝั่งคนนั่ง

และจากจุดนี้นี่เองนะคะตำรวจก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
โดยเฉพาะเส้นทางการหลบหนีเส้นทางการเดินรถของรถที่ขับไปจอด

ค่ะหลังจากที่ออกจากจุดนี้นะคะ
เขาก็ไปยังเส้นทางที่มุ่งหน้าอำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำรวจก็ตรวจสอบไปเรื่อยนะคะ
จนไปพบกล้องวงจรปิดที่ด่านเก็บเงินแห่งหนึ่ง

ไปพบรถคันนี้เลยเหมือนกับที่เห็นในกล้องวงจรปิดจุดแรกเลยนะคะ
ประตูสีดำซึ่งใช้ในวันลงมือสังหารนี่นะคะ
และในรถมีชายอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี สวมแว่นตาสีดำผมสั้น

ขับเข้ามาในด่านเก็บเงินในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีของวันที่ สิบสี่ มีนาคม
ที่ผ่านมาจุดนี้เองนะคะเป็นแม่เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตได้ชี้ว่า

แม่ผู้เสียชีวิตเขาบอกเขาจำได้จำได้จากอะไรรู้ไหมว่าเป็นอดีตนายก
อบตพานทองชมบุรีซึ่งเป็นสามีเก่าของลูกสาว
จำได้จากแว่นตาเพราะบอกแว่นตาแว่นตาดำเนี่ย
ลูกสาวเป็นคนซื้อให้ในราคา สามหมื่น บาท ก็เลยจำได้
และก่อนที่จะมาถึงจุดเกิดเหตุในเวลา ประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะครับ
จากการสืบสวนนี่พบว่าผู้ต้องสงสัยนะคะก็เป็นอดีตสามีเก่าของผู้ตาย
ซึ่งเป็นอดีตนายกอบต.พานทอง ชื่อนี่ขึ้นอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
นายทวีวงทองยืนค่ะเป็นอดีตนายกอบตพานทองจังหวัดชนบุรี
พร้อมลูกน้องคนสนิทที่เดินทางไปด้วยได้ขับรถย้อนกลับไปในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จากนั้นก็ได้หลบหนีต่อไปยังพื้นที่ตำรวจภูธรภาคที่เจ็ด
และหลังจากนั้นช่วงเที่ยงคืนวันที่เกิดเหตุพบเบาะแสผู้ต้องสงสัยไปจอดรถซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่ง
หนึ่งในตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีอันนี้เข้าไปใกล้ๆชายแดนแล้วนะนะคะ
ก่อนที่ช่วงเช้าเจ้าตัวจะไปเบิกเงินที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาท่าเรือกาญจนบุรี
โดยนำสมุดบัญชีไปขอเบิกเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ สามแสนบาทค่ะ
เชื่อว่าตำรวจเชื่อว่าต้องการที่จะหลบหนีข้ามแดนไปประเทศเพื่อนบ้าน
คือตำรวจสืบตามเส้นทางในทุกจุดนะฮะ
แล้วก็พบว่าอดีตนายกอบตพานทองคนนี้นะฮะ
เอารถไปเปลี่ยนด้วยนะเอา รถไปเปลี่ยนที่บ้านน้องชาย อืมกับรถน้อง ชาย
รถน้องชายแล้วก็ก่อนที่เข้าสู่กาญจนบุรีว่าจะออกชายแดนเนี่ย
ก็มีการเปลี่ยนรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ขอสารธัญบุรีอนุมัติหมายจับชายตามภาพวงจรปิด
และนายทวีวงทองยืนหรือว่านายยกหมึกอายุ ห้าสิบห้า ปีอดีตสามีของผู้เสียชีวิต
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพางทองจังหวัดชนบุรีแล้วนะครับ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ตำรวจเห็นว่ามีอีกคดีหนึ่งที่น่าสนใจ
เป็นคดีที่นายสุภาพเขียวชะอุ่มนายกอบตบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เป็นอดีตหัวคะแนนผู้สมัครสอสอเขตหกปฐุมธานีพักเพื่อไทย
สไนเปอร์ยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี ห้าสี่
นายสุภาพเป็นใคร นายสุภาพเป็นสามีเก่าของนางสาววีรยาภา พอถูกยิงใช่ไหมฮะ
ไม่นานนางสาววีรภาก็มาจดทะเบียนสมรสกับนายทวีวง
แล้วก็หลังจากนั้นก็หย่ากับนายทวีวงแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับสามีใหม่
นายไพโรธที่เป็นกำนัน ที่เพิ่งจดทะเบียนก่อนเสียชีวิตไปเนี่ย
ตำรวจกำลังโยงคดีอยู่นะฮะว่าคดีการเสียชีวิตของนายสุภาพสามีเก่านู่นนะฮะของนางสาววีรยาภาเนี่ย
จะเกี่ยวพันกับการตายของนางสาววิยภาหรือเปล่า น่าสนใจนะ น่าสนใจนะคะ